ทีนี้มาดูทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ก็จะ ตอบรับคำเชิญของพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ

แต่ว่าหลังจากที่พรรคไทยรักษาชาติ

ทางพักพลังประชารัฐก็มีเอกสารมาเลยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบรับแล้ว
ห่างกันแค่ประมาณสองสามนาทีเองนะคะ
เพราะที่แรกทุกคนก็จับตามองอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเป็นจริงอย่างที่เป็นข่าวว่า
ไทยรักษาชาติจะเสนอชื่อของทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐเนี่ย

อยากจะชูบิ๊กตู่คนเดียวของพลังประชารัฐ
เพราะว่าหลังทราบเรื่องบัญชีรายชื่อนายกของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี
ได้ออกแถลงการตอบรับคำเชิญของพักพลังประชารัฐ
ในการอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกของพักพลังประชารัฐ
เพียงรายชื่อเดียวในเวลาไล่เรียกกันเลยนะครับ
โดยย้ำว่าได้ไตรตรองและทบทวนอย่างรอบครอบแล้ว
ต่อการตัดสินใจเล่นการเมืองเต็มตัวในครั้งนี้
ยืนยันว่ามุ่งหวังไม่ได้มุ่งหวังที่จะสืบทอดอำนาจ
เพียงแต่มุ่งหวังถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนโดยรวมเป็นสำคัญอย่างแท้จริง
โดยจะเร่งบริหารและพัฒนาประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรือง
นี่คือใบสมัครของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ส่วนนายอุตมะสวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะครับพร้อมกับแกนนำพรรค
เมื่อช่วงบ่ายก็ไปยื่นเอกสารต่อกรกตเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นรายชื่อของพลเอกประยุทธ์รายชื่อเดียวนะครับแล้วก็ไม่ขอออกความเห็นเรื่องรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคไทยรักษาชาติ
เพียงว่าทุกคนมีสิทธิ์ทุกพักมีสิทธิ์
ที่จะเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

นายอุตมะยังกล่าวว่าหลังจากนี้จะไปพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์
เพื่อปรึกษาว่าจะสามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งได้บ้าง
ยืนยันว่าพักพลังประชารัฐ ไม่มีใครเป็นเจ้าของพรรค
ไม่มีการสืบทอดอำนาจให้กับใคร
ส่วนตัวยังเชื่อมั่นว่าพักจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้
และเชื่อมั่นในตัวพลเอกประยุทธ์ว่าจะทำให้ประเทศก้าวข้ามจุดสำคัญในช่วงนี้ไปได้
ไม่เคยคิดมีแผนสองเรามีความมั่นใจ
คือไม่ว่าคือ จะกี่แผนก็ตามนะครับพรรคพลังประชารัฐเดินหน้าเสมอ
อะไรจะเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะดำเนินการจัดการกันได้
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะครับ เรามั่นใจในตัวพลเอกประยุทธ์
เรามั่นใจว่าเราเชื่อนะครับเราเชื่อว่าประชาชนคนไทยนั้น ก็น่าจะ
ให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับความเห็นแตกต่างกันได้
แต่เราเชื่อว่าท่านเป็นคนที่มีความเหมาะสมในสถานการณ์นี้
ในเวลานี้ที่ประเทศชาติต้องการผู้นำให้ประเทศเนี่ย
ข้ามข้าวจุดสำคัญนี้จุดเปลี่ยนแปลงหักเหครั้งนี้ ไปให้ได้
วันนี้นอกจากกรกตแล้วเนี่ยนักข่าวก็ไปทำเนียบตั้งแต่เช้าฮะ ค่ะ

เห็นนักข่าวบอกท่านนายกประยุทธ์ดูอารมณ์ดีวันนี้
ก็มาทำเนียบตั้งแต่ช่วงสักประมาณเก้าโมงเก้าโมงกว่า
แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเลยวันนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลย
ก็รอทั้งวันแม้กระทั่งจะทราบข่าวแล้วว่า
อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกของพักพลังประชารัฐแล้ว
ก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์จนนู่นแหละครับ
ช่วง บ่ายเย็นที่จะเดินทางออกจากตึกไทยคู่ฟ้า
ธรรมเนียบรัฐบาลจะขึ้นรถสื่อมวลชนก็เนี่ยฮะ
เห็นท่านอยู่แป๊บหนึ่งก็ตะโกนเรียก

ท่านก็เดินลงจากตึกไทยคู่ฟ้ามา
สีหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็หยุดเดิน
ก่อนจะทำท่าเก๊กหล่อใส่สื่อมวลชน

แต่ก็มีภาพที่ทางสื่อสังคมออนไลน์

ภาพเก๊กหล่อ พูดไปก็น่าจะเข้าใจไหม นะคะ
เก๊กหล่อทำยังไง ที่ทำ ทำมือไงใช่ไหม นึกนึกหน้า ออก นึกหน้าออกค่ะ
ผมก็ไม่หล่อผมก็เจ๊กหล่ออย่างท่านไม่ได้